คนที่มา confirm ความคิดนี้ก็คือสาวกวางวันปิยะหรือว่ากวางเดอะเฟสเนี่ยแหละค่ะผู้ที่ no care no สนเสียงเมาส์เกี่ยวกับการแต่งรูปให้สวยดูดีในโซเชียล เพราะอะไรเพราะบางครั้งเนี่ยเรายังเห็นคอมเมนต์ชาวเน็ตบางคนนั่งวิจารณ์รูปภาพคนดังในโซเชียลบางคนบอกว่ายังไงรู้ปะ รูปเนี่ยแต่งสวยเกินจริงบ้างแหละ ตอา อืม อืมัวจริงไม่เห็นจะสวยเหมือนในรูปบ้างแหละนี่อยากเห็นคนเม้นต์แบบนี้มากเลยว่า สวยขนาดไหนนะซึ่งเรื่องนี้ค่ะอืม

มันก็เป็นเรื่องของเราที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุข

หุ่นดีผิวดีหน้าตาดี
แต่คนสวยเขายังใช้แอปเลยมันจะเป็นไรไป
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไม่ได้รู้สึกผิดเลย บอกสิปีเท่าไหร่
ปลายปีก็หลายบาทอยู่สปอนเซอร์ได้นะคะ
พอบินเก็บมาสิ้นปีทีอุ๊ยนี่ค่าอะไร
ตอนแรกคิดว่ามิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลไม่ซื้อแอป